เจ้าหน้าที่ก็ขับรถติดตาม
จนตามทันครับเข้าควบคุมตัวไว้ได้
ปรากฏว่าตรวจสอบในตัวของผู้ชายคนนี้
พบยาบ้าซุกซ่อนอยู่ที่ไหนรู้ไหมฮะ
เขาซ่อนอยู่ในหมวกกันน็อกของเขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้นะฮะตีหนึ่งครึ่งนะครับ
กำลังทหารจากมณฑนฐานบกที่ สิบเจ็ด มธบ สิบเจ็ด
นายอำเภออูทองแล้วก็เจ้าหน้าที่ปกครอง
ออกตรวจลาดตระเวนในช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
ในเขตพื้นที่อำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังขับรถตระเวนในแถบนี้
หมายเลขทะเบียนขอไข่ลอลิงชชิง
๐ สุ

ก็เลยส่งตัวพนักงานสอบสวนสพอูทอง
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ